ผมสร้างโลก๒ใบ
สร้างโลกสองใบ
ผมสร้างโลกสองใบ

ผมโกหกเขา
เพื่อให้โลกสองใบนี้ยังอยู่กับผมได้

ตอนนี้ผมดูโลก๒ใบ
คุณน้ำบาดอยู่ที่นี่
ใช่ไหมที่โลก๒ใบ
ตะแรงบันดาล
หลักน้ำเลยครับ

อันนี้คือบางทีนี่ก็ทำเร็วคิดเร็วไป
ยอมรับว่าผมอยู่ในเหตุการณ์จริงแต่ผมไม่ได้มีส่วนรู้เห็นในสิ่งที่ในสิ่งที่โดนกล่าวอ้างแบบนั้นนะครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป